รายหนึ่งนะคะทำกุญแจรถจักรยานยนต์หล่นหาย
ในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนนี่แหละ
ก็เลยลงไปเดินตามหาช่วงจังหวะที่เดินตามหา
ถูกรถชนค่ะคุณแม่รายนี้เสียชีวิต
ให้ลูกสองคนสู้ชีวิตกันตามลำพังนะคะ
ทีนี้อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านฉางใหญ่ร้าย
ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบศพหญิงหนึ่งรายคู่กรณีเป็นรถกระบะ
คนขับเป็นผู้หญิงค่ะ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
คนที่ขับรถเนี่ยเขาก็เป็นคู่กรณีนะคะ
ยืนรอให้การกับตำรวจยังอยู่ในอาการตกใจค่ะ
คนที่ขับรถกระบะบอกว่าขณะที่กำลังขับรถมุ่งหน้าจะกลับบ้านพักค่ะ
เข้าตัวเมืองบ้านฉางช่วงนั้นมีฝนตกลงมาค่ะ
และรถคันหน้าเหมือนหักหลบอะไรสักอย่างตัวเองก็ขับมาแบบกระชั้นชิด
เบรกไม่ทันค่ะและสิ่งที่เขาหลบคืออะไร
ก็คือผู้หญิงคนที่เดินตามหากุญแจอยู่ตามท้องถนนนะคะ
ตัวเธอเองเธอบอกเธอหักหลบไม่ทันก็ชนเข้าไปอย่างจังนะคะ
หญิงคนที่หากุญแจรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่ค่ะ
ส่วนที่บริเวณสาราบำเพ็ญกุศลศพวัดสำนักท้อน
เบื้อค่ะเป็นน้องชายผู้ตาย
เปิดเผยว่าผู้ตายชื่อว่านางสาวประหยัดด้วงมาอายุสี่สิบสี่ปี
ก่อนเกิดเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำธุระ
แล้วก็เข้าไปเติมน้ำมันภายในปั๊ม ต่อมาพบว่าลูกกุญแจรถจักรยานยนต์หล่นหายระหว่างทาง
เพราะเบ้ามันเสียใครที่ขี่รถจักรยานยนต์จะทราบนะ

แล้วรถมันก็ยังสตาร์ทได้ตามปกติแต่ทีนี้มันดับเครื่องไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ
นี่แหละเบ้าเสียบกุญแจมันหลวมก็จอดฝากรถไว้ที่เด็กปั๊ม
จากนั้นก็เดินย้อนกลับไปตามหาตามไหลทางต่าง
ประจวบกับฝนตกลงมา ทั้งนี้ผู้ตายนะคะ
ลูกสาวอายุสิบสี่ปีและลูกชายอายุสิบขวบไว้ด้านหลัง
ก่อนหน้าเนี่ยพี่สาวก็คือเด็กหญิงณธิดาแก้วตาเดินเร่
นมเปรี้ยวเพื่อหารายได้เลี้ยงคุณแม่แล้วก็น้องชาย
ที่แม่จะมาจากไปแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ
ส่วนผู้เป็นพ่อค่ะขาดการติดต่อไปนานแล้ว
ตอนแรกคิดว่าจะจัดงานศพคืนเดียวเพราะเด็กทั้งสองไม่มีเงินที่จะจัดงานศพ
ส่วนญาติก็ไม่มีกำลังมากพอเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เลยประสานไปที่โครงการสายทานสะพานบุญส่งศพฟรีทั้งประเทศ
นายจักริดแต่งตั้งผู้จัดการโครงการเปิดรับบริจาคจัดงานศพ หกหมื่น บาทค่ะ
โดยกำหนดบำเพ็ญกุศลที่วัดสำนักท้อนเป็นเวลาสามคืน
ส่วนเด็กทั้งสองนะคะครอบครัวให้ข้อมูลบอกเป็นเด็กดี
พี่สาวเรียนอยู่มหนึ่งค่ะสอบได้เลขตัวเดียว
ก็คือหนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบมาตลอด
ทั้งนี้ไม่อยากให้เด็กทั้งสองคนจะต้องสะดุดเรื่องของการเรียนเรื่องของ
จิตใจด้วยที่ต้องมาสูญเสียคุณแม่ไปแบบนี้

ญาติของผู้ตายจะรับอุปการะเด็กทั้งสองคนค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ
อยากจะช่วยเหลือค่าเล่าเรียนของน้องสองคนนี้นะคะ
เราขึ้นบัญชีให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ

ชื่อบัญชีของเด็กหญิงณธิดาแก้วตาก็คือชื่อบัญชีของน้องเองนะคะ
ส่วนเจ้าของรถกระบะคู่กรณีเดินทางมามอบเงินช่วย งานศพ แล้วค่ะ หนูเห็น แม่ครั้งสุดท้ายตอนเที่ยงอะตอนหนูเอากับข้าวไปให้แม่แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไปทำงานก็ไม่กลับมา
เป็นอุบัติเหตุนะคะไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นด้วย